ทุกผู้ชมครับมีสาวจากสปลาวคนหนึ่งอายุสิบแปดปี
เธอก็เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อหางานทำ
มีคนไทยที่เป็นเจ้าของร้านขายข้าวหมกไก่
ติดต่อมาบอกมีงานทำหรือยังบอกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
สุดท้ายเธอตอบรับข้อเสนอไปทำงาน ค่ะ
กลายเป็นว่าไปถูกข่มขืนนะฮะ อ้าว
นี่ฮะ แล้วต้องหาจังหวะในการเอาโทรศัพท์มือถือ
ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย
สายใหม่ต้องรอด คุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
หญิงสาวคนนี้อายุ สิบแปด ปีนะครับเป็นชาวสปปลาว มาขอความช่วยเหลือจากเพจ
สายใหม่ต้องรอดนะฮะบอกว่าถูกนายจ้างนะหลอกว่าจะให้งานทำ
แต่กลับใช้กำลังแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยข่มขู่แล้วก็ข่มขืน
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวบางบัวทอง นี่ฮะ เธอบอกเธอมีภาพตอนที่ประกาศหางาน
คือทางพี่ชายนะก็ให้ข้อมูลแทนน้องสาวนะครับเพราะว่าน้องสาวยังพูดไทยไม่ได้ชัดเจนนะฮะ
บอกว่าน้องสาวเนี่ย เดินทางมาที่ประเทศไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ในกลุ่มคนลาวหางานเพื่อหางานให้ จากนั้นก็มีนี่ฮะ
แล้วก็เสนองานที่ร้านข้าวหมกไก่ บอกจะให้เงินเดือนเดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน
มีการดูแลเรื่องของค่าที่พักกับค่ากินอยู่ให้ทั้งหมด
น้องสาวตัดสินใจรับงานนี่ฮะเขาก็มีลงมีรูปมีร้านแบบให้ดูน่าเชื่อถือเลยนะ
ก็ไปตามนัดนะฮะร้านขายข้าวหมกไก่ร้านนี้อยู่ที่บางบัวทองนะครับ
ไปวันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาตอนบ่ายสามนัดหมายเจอกันที่นั่น
น้องสาวบอกนั่งแท็กซี่ไปนะฮะนั่งจากย่านพระรามสองที่เป็นที่พัก
ไปที่บางบัวทองพอไปถึงเนี่ยผู้ก่อเหตุพาเข้าไปที่ห้องพัก
แล้วเอากระเป๋าของน้องสาวเนี่ยมาเททิ้งหมดเลย ยึดพาสปอร์ตด้วย
โทรศัพท์มือถือด้วย แล้วใช้กำลังเข้ามาบีบคอเอามีดจี้คอ
ก่อนจะลงมือข่มขืนน้องสาวนี่พี่ชายบอกว่าน้องบอกว่าตอนที่ถูกข่มขืนเนี่ย
คนก่อเหตุยังใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเพื่อไว้แบล็คเมลนะ
พอข่มขืนเสร็จก็ไล่ให้น้องสาวไปอาบน้ำ
ตอนที่อาบน้ำก็ยังมาแอบถ่ายคลิปเก็บเอาไว้อีก
หลังจากนั้นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า อยากจะเล่นเกมนะ ทางโทรศัพท์
พยายามหาวิธีการต่างจะเอาโทรศัพท์คืนมาให้ได้
ก็บอกกับคนก่อเหตุบอกขอเล่นเกมทางโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
แต่ก็เอาโทรศัพท์นั้นเนี่ยพอได้มาเนี่ยนะฮะ
ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย
หลังจากได้รับข้อความนะครับพี่ชายก็ประสานตำรวจนะฮะ
แล้วก็ไปช่วยเอาตัวออกมาได้ในคืนวันนั้นเลยนะฮะ
อาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากันยายนหลังจากที่ไปตอนบ่ายสาม
ทางตำรวจสพบางบัวทองเนี่ยได้ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายนะครับ
แพทย์บอกว่าพบร่องรอยการถูกข่มขืนและทำร้ายร่างกายหลายแห่ง
โดยเฉพาะลำคอนี่เขียวช้ำจากการถูกบีบคอนะครับ
เสียงมารัวๆเลยบอกว่าพี่ตอนเนี้ย ผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากเลย
ทำอะไรไม่ดีกับหนูแต่เขายังไม่ได้พูดว่าเขาข่มขืนแล้วไม่ได้
เขาบอกเขาบังคับให้ไปนอนด้วยกัน
ผมก็รู้สึกแปลกใจเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้
ก็เลยโทรหาเขาโทรหาเขาเขาก็บอกว่ารีบมาสวยแล้วนะ
บอกว่ามีแบบรู้จักบ้านไหมรู้จักบ้านเขาไหมว่ามันเป็นยังไง
น้องเขาก็ได้ถ่ายมาเป็นภาพภาพหนึ่งเป็นภาพในบ้านเขา
แล้วเขาก็เดินเข้ามาเดินเข้ามา
เขาก็กระชากโทรศัพท์จากน้อง
แล้วก็ครั้งสุดท้ายตีน้องได้พูดว่าพี่มันเข้ามาแล้วช่วยด้วย
มันเข้ามาอีกแล้วมันเอามันมีปืนด้วย
นี่ฮะเธอก็มาขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดอีกทางหนึ่ง
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวคดีจะไม่คืบนะครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐบอกว่าพอฟังข้อมูลแล้วเนี่ย
พฤติกรรมของคนก่อเหตุเชื่อว่าน่าจะทำมาหลายครั้ง
เพราะดูแล้วชำนาญเหลือเกินนะรู้ว่าจะหลอกแบบไหน
หากใครตกเป็นเหยื่อจะมาแจ้งเพิ่มเนี่ย
ก็สามารถมาบอกทางเพจสายใหม่ต้องรอดได้นะฮะ
หลังจากนั้นทางทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอด
พาผู้เสียหายไปที่จุดเกิดเหตุนะครับตลาดพิมลราช
จุดที่บางบัวทองนะฮะที่ทางผู้เสียหายบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยเขานัดให้มาเจอที่นี่
ก่อนจะพาไปที่บ้านของเขาอยู่ในชุมชนโรงกระโจม
ห่างจากจุดนัดสิบกิโลเมตร เป็นชุมชนของชาวมุสลิมนะครับ
ทางพี่ชายก็มาด้วยนะฮะให้น้องสาวเนี่ยพามาชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
เราได้คุยกับพ่อของคนก่อเหตุนะฮะที่ถูกกล่าวอ้าง
กล่าวหาว่าก่อเหตุนะครับ พ่อบอกว่าลูกชายมีอาชีพขายข้าวหมกไก่
แล้วมีคนต่างด้าวเนี่ยมาสมัครทำงานจริง
แต่วันเกิดเหตุยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาพ่อบอกพ่อไม่อยู่บ้าน
กลับมาบ้านเมื่อวานนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกชายเลย
ลูกชายเองก็ไม่รู้ไปไหนยังติดต่อไม่ได้
ถ้าลูกดูข่าวอยู่พ่อบอกฝากบอกหน่อย มีอะไรก็กลับมาคุยกัน อืม
จริงไม่จริงอย่างไรก็กลับมาคุยกัน
ถ้าทำผิดก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะ
แต่ก็ต้องถามฝ่ายหญิงให้ชัดเจนก่อนนะ
ว่า ก่อนจะมาหาลูกชายเนี่ย ไปหาใครมาก่อนหรือเปล่า
ก็ต้องยอมรับผิดไปถ้าไม่ผิดก็ว่ากัน อ่าก็มันก็ ผมไม่รู้เหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นแต่ เห็นเขาอยู่หลายคนแล้วก็ไปแจ้ง ตามกฎหมายเนาะ
ว่าข่มขืนมันจะข่มขืนไงว่าอยู่กับหลายคน วันนั้นเห็นเห็นน้องบอกว่าเอ่ออยู่กับเอ่อลูกชายสองคน วันนั้นนะ ฮะวันนั้นสองคนตอน ช่วงเย็นครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ให้ สอบสวนสอบสวนไป มัน คงคงคงไม่ จริงอะ เขาก็ อยู่กับหลายคนอะนะ เออ ตอนตอนนี้ ลูกชายของป๊าไม่อยู่อะค่ะอยากให้เขามาชี้แจงหรือว่ามาแบบอะไรไหม
ถ้าเจอก็น่าจะน่าจะมาชี้แจงแหละ
ผมก็กำลังตามตัวอยู่แต่ยังตามตัวไม่เจอ

ยังติดต่อไม่ได้ อ่า
เหมือนกับพ่อบอกว่าอยากจะฟังจากลูกชายก่อน

จะได้รู้ว่าเออเจอลูกเขาคนเดียวหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่านี่นะฮะ
เราก็ไปถามคนในชุมชนนะครับ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของชายที่ถูกกล่าวหานะครับ
คนในชุมชนบอกว่าชายคนนี้มักมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเป็นประจำนะครับ
ลองฟังดูนะฮะ
เขาก็มีเรื่องของผู้หญิงมาตลอดนะครับ

พอเลิกกับเมียคนแรกก็มีปัญหากับเมียคนแรก

แล้วก็มีปัญหาพอมีเมียเมียสองก็ดูดิมาสร้างปัญหาอย่างนี้อีกแล้ว อ่า
คือเขาจะมีปัญหากับผู้หญิงบ่อยมาก ใช่
ใช่ปัญหาเรื่องผู้หญิงนี่แหละ
หลังจากนั้นทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
ได้พาผู้เสียหายไปพบพนักงานสอบสวนสพบางบัวทอง
เพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้กำลังรอผลตรวจร่างกายของผู้เสียหาย

เดี๋ยวจะออกหมายเรียก ให้มาพบพนักงานสอบสวน

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเป็นชาวมุสลิมนะฮะ
จะมีกฎของศาสนาอยู่นะครับ
ทางผู้นำศาสนาในชุมชนบอกว่า
ถ้าเกิดคดีเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าทำผิดจริงนะ
หลอกลวงเข้ามาแล้วข่มขืนเขาจริงเนี่ย
แล้วจุดเกิดเหตุเป็นชุมชนของชาวมุสลิมด้วย
ซึ่งเป็นที่ดินของมัศยิต
จะมีโทษคือต้องให้ออกจากชุมชนสถานเดียวนะฮะ
เพราะก่อนที่จะเข้ามาอยู่หรือว่าสร้างบ้านเนี่ย
จะต้องมีการทำสัญญากันเรื่องนี้อยู่แล้วว่า
จะต้องไม่ทำความเสียหายอะไรเกิดขึ้นกับชุมชน

ซึ่งตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอไม่รู้ว่าหายไปไหน